วันนี้มาดูนกแก้วโม่งสัตว์ป่าคุ้มครองชุดสุดท้ายที่จังหวัดนนทบุรีคุณผู้ชม
โอ้โหหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูปากแดงตัวเขียวอยู่กับธรรมชาติอย่างมีความสุขค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
ข่าวสารมากมายค่ะแต่เราก็ต้องติดตามกันให้ครบถ้วน
โดยเฉพาะเรื่องของสภาพอากาศก็เป็นเรื่องใกล้ตัว
เมื่อไหร่ก็ตามที่มันทำให้เกิดผลกระทบกับเราเราก็จะรู้สึกตื่นตัวกับมันใช่ไหมคะ
วันนี้พื้นที่ไหนบ้างจะต้องตื่นตัวกันบ้างตรวจสอบข้อมูลกันหน่อย
ดูเรื่องของแผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียม
จะเห็นว่าพื้นที่บริเวณทางด้านตะวันตกของประเทศ
คือฝั่งใกล้กับเมียนมานี่นะคะ

ฝนมากองอยู่ตรงนี้กันมากมายทีเดียวนะคะ
ไล่มาตั้งแต่ตอนบนจนถึงภาคใต้แล้วก็คลื่นสูงกันด้วยค่ะ
มาดูตรงนี้เป็นข้อมูลความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกันหน่อยนะคะ
จำปากาตอนนี้อ่อนกำลังลงแล้วนะคะ
เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่ขึ้นฝั่งที่เวียดนามนะคะ
สิ่งที่ตามมาคือฝนจะตกเวียดนามลาวเยอะ
แล้วก็จะทำให้เกิดน้ำสะสมลงไปในเขื่อนไซยบุรี
สิ่งที่ตามมาจากนั้นก็คือว่าเขาปล่อยน้ำจากสายบุรีลงมานะคะ
จะทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงนะคะ
มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นอาจจะเกิดน้ำโขงเนี่ยเพิ่มท่วมฉับพลัน
เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันทันด่วน
เลยบึงกาลมุกดาหารอุบลราชธานีอำนาจเจริญนครพนมหนองคาย
เฝ้าระมัดระวังเรื่องของปริมาณน้ำริมแม่น้ำโขงที่จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
และนอกจากพื้นที่สีแดงดังกล่าวนี้แล้วค่ะ
จังหวัดภาคเหนือน้องเชียงใหม่ตากแม่ห้องศร
ยังคงเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่ม
รวมถึงภาคตะวันออกและภาคใต้ตามโมเดลนี้นะคะคุณผู้ชม
จะดูว่าภาคตะวันออกคือจังหวัดตราดและจันทบุรีจะมีฝนตก
เรียกว่าฝนตกหยุมยิ้มฝนตกหนักสลับกันบ้าง
เกิดขึ้นได้ตลอดทั้งวันขณะที่ฝั่งตะวันตกของประเทศ
แล้วเนี่ยนะคะก็จะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
แนะนำว่าเรือเล็กงดออกเรือในระยะนี้ก่อนค่ะ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นนี้หลายจังหวัดได้รับอิทธิพลนะคะ

ดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ฝนตกลงมาแบบนี้นะคะ

โดยเฉพาะที่จังหวัดตากค่ะ
น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมอำเภอแม่ระมาด
น้ำป่าเศษกิ่งไม้ไหลทะลักมาแบบนี้คุณผู้ชม
ท่วมบ้านเรือนชาวบ้านที่อยู่สอง
แนวฝั่งลำห้วยแม่ระมาด
บางจุดนั้นท่วมสูงเกินเมตร
หนึ่งนะคะ ล่าสุดทางอบตแม่ระมาด

นออกจากพื้นที่เสี่ยงรวมทั้ง
เก็บข้าวเก็บของขึ้นสู่ที่สูงกันด้วย

นะคะ ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะมี
ผลกระทบที่เกิดจากโควิดกระทบใครคะ

องค่ะ ตอนนี้เงาะโรงเรียนหลายส
วนทยอยที่จะตัดเอามาขายกันแล้วแต่

มาขายริมถนนเองบางส่วนก็บางส่วน
วนก็ขายทางออนไลน์นะคะก็ค่อย

สิบ บาทเป็นการระบายเงาะออกจากสวน

ทำให้เสียหายนะคะ
รื่องของรายได้ก็จะตกราคา

แบบนี้อุดหนุนกันหน่อยเดี๋ยวนี้มีช่องทางการซื้อ